แต่ว่าข่าวแรกนี้มาดูเรื่องของความคืบหน้ากันหน่อย
เมื่อวานเรานำเสนอเรื่องราวของพี่น้องฝาแฝดนะครับ
ที่แม่ทิ้งไปหางานทำที่กรุงเทพ
ส่วนผู้เป็นพ่อเสียชีวิตไปแล้ว

คุณตาคุณยายก็เสียชีวิตไป
ฝาแฝดพี่น้องนี้ต้องใช้ชีวิตอยู่ตามลำพัง
ทั้งหาเลี้ยงชีพทั้งหาวิธีที่จะได้ศึกษาต่อ
และท้ายที่สุดวันนี้มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไป

ก่อนหน้านี้ลงพื้นที่แล้วก็นำเสนอข่าวของ
พี่น้องฝาแฝดเด็กหญิงจันจิรา
อุสาอายุ สิบสี่ ปี น้องเอนะครับเป็นพี่
แล้วก็เด็กหญิงจารุวัลอุสาอายุ สิบสี่ ปี น้องบีแฝดน้องนะครับ

หลังจากที่แม่ของเธอทิ้งให้อยู่กับคุณตาคุณยาย
ต่อมาคุณตาคุณยายก็ได้เสียชีวิตลงอีก
ทำให้ฝาแฝดพี่น้องนี้ต้องอยู่ตามลำพังสองคน
สู้ชีวิตด้วยการออกหาปลาตามหนองน้ำในหมู่บ้าน
แล้วก็เก็บผักมาขายให้ชาวบ้าน
เพื่อจะแลกกับเงินที่ใช้ในการเลี้ยงชีพนะครับ
ล่าสุดที่บ้านของฝาแฝดทั้งสอง
ก็มีหลายหน่วยงานพร้อมด้วยประชาชนชาวจังหวัดขอนแก่น
ทราบข่าวก็ได้รวมกลุ่มกันนะครับ
ในการลงพื้นที่นำสิ่งของเครื่องใช้
จำเป็นในการใช้ชีวิตประจำวัน
พร้อมกับเงินบริจาคมอบให้กับน้องเอและน้องบี
ซึ่งก็สร้างความดีใจให้กับเด็กหญิงทั้งสองเป็นอย่างมากนะครับ
ที่มีผู้ใหญ่ใจบุญให้การช่วยเหลือพวกเขา
หลังจากที่หลายคนก็ฟังข่าวจากรถปลดทุกข์ของเราด้วยนะครับ
ส่วนทางด้านนางอภิญญาก้อยทอง
หัวหน้าบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดขอนแก่นนะคะ
บอกว่าจากที่ทราบเรื่องก็ลงไปสำรวจพื้นที่เลยค่ะ
พบว่าบ้านของน้องเอน้องบีเนี่ยมีความเป็นอยู่ที่
ดูแล้วก็ไม่ค่อยถูกสุขลักษณะนะคะ

ซึ่งทางธนาคารกรุงศรีอยุธยาก็ติดต่อ
อาสารับผิดชอบในการสร้างบ้านให้กับน้องเอและน้องบีค่ะ

ระหว่างที่รอการสร้างบ้านหลังใหม่ประมาณหนึ่งเดือนนี้

ก็เลยจะนำน้องทั้งสองคนมาที่บ้านพักเด็กจังหวัดขอนแก่น

แล้วเมื่อบ้านเสร็จแล้วก็จะให้น้องกลับมาอยู่ที่บ้านเหมือนเดิม
เพราะว่าน้องก็บอกว่ารักแล้วก็ผูกพันในพื้นที่
รวมถึงต้องศึกษาต่อในสถาบันเดิมด้วยนะคะ ใช่ครับ

เด็กทั้งสองอยากมีอาชีพดีอยากเป็นพยาบาล

อยากเป็นตำรวจหญิงอยากเป็นพยาบาลนะครับ
ดังนั้นเรื่องของทุนการศึกษาก็มีส่วนที่สำคัญอย่างยิ่งนะครับ
แล้วก็แน่นอนประชาชนและคุณผู้ชมถามกันเข้ามาเยอะเลย
จะช่วยเหลือเด็กทั้งสองคนฝาแฝดทั้งสองคนนี้อย่างไรนะครับ
เจ้าหน้าที่นอกจากนำน้องสองคนไปเปิดบัญชีโดยทางหน่วยงานต่าง
ได้ให้เงินสนับสนุนในการฝากเงินไปแล้วเบื้องต้นจำนวน หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท
ส่วนประชาชนท่านไหนนะครับต้องการบริจาคช่วยเหลือน้องทั้งสอง
ก็สามารถบริจาคได้ตามหมายเลขบัญชีที่ขึ้นอยู่หน้าจอตรงนี้เลยนะครับ

ซึ่งก็ได้คำตอบกลับมาว่าก็จะนำไปซื้อรถจักรยานที่ใช้ในการเดินทาง
และก็ต้องการใช้ในการศึกษา
เพื่อในอนาคตจะได้มีงานที่ดีทำต่อไป
แล้วก็เป็นงานที่ทั้งสองคนฝันไว้
คือตำรวจหญิงแล้วก็เป็นพยาบาลนั่นเองนะครับ
แล้วก็นอกจากนั้นนะคะคุณผู้ชมต้องสอบถามหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ
ว่ามีการลงพื้นที่เข้าไปดูแล้วก็จะยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือน้องทั้งสองคนอย่างไรนะคะ

คุณประนดจันศรีพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดขอนแก่น

ตอนนี้ทางพมจังหวัดลงพื้นที่เข้าไปดูแล
ให้ความช่วยเหลือเบื้องต้นอะไรกับน้องทั้งสองคนบ้างคะ
ครับในเรื่องของพมจังหวัดนี่ก็เป็นหน่วยงาน

ก็ในเครือข่ายของเราก็มีบ้านพักเด็กในครอบครัว

เราก็ออกลงไปดูพื้นที่ในรูปกลุ่มสหวิชาชีพนะครับ
ส่งส่งนักสังคมสงเคราะห์ลงไปนะครับ
ในส่วนของของไลน์ของน้องสองสองคนเนี่ยนะครับ
ทางกระทรวงทางทางสำนักงานพมเนี่ยครับ จังหวัดเนี่ยนะครับ
ก็ได้ไปสอบถามรายละเอียดนะครับ
ในพื้นที่นะครับว่าดำเนินการอะไรอย่างไรแล้วบ้างนะครับ
ก็ได้ทราบว่ามีผู้ใหญ่บ้านนะครับ
ซึ่งผู้ใหญ่บ้านนะครับก็ให้ความดูแลช่วยเหลืออยู่
สถานศึกษาก็ดูแลช่วยเหลืออยู่นะครับ
ก็มีเงินบริจาคจากบุคคลภายนอกเข้ามาดูแลอยู่นะครับ
แล้วก็มี บ้านพักเด็กและครอบครัว
ก็ได้มาให้การเงินสงเคราะห์บริจาคในส่วนหนึ่งนะครับ
แล้วก็มีหน่วยงานของกระทรวงพม
ก็จะจัดเงินลักษณะเงินฉุกเฉินเข้ามาให้การดูแลนะครับ
อันนี้ในเรื่องก้าวต่อไปสำหรับเด็กสองคนนี้
ถ้าหากว่าทางเรื่องการศึกษาเนี่ยก็ได้ขณะนี้ได้
ก็ได้สอบถามทางสถานศึกษาในพื้นที่
ก็บอกว่าสถานศึกษาในพื้นที่ก็ดูแลอยู่นะครับดูแล

ถ้าหากว่าเด็กต้องการอยากจะศึกษาต่อระดับที่สูงขึ้น

คงจะต้องประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ
ถ้าหากว่าเด็กต้องการจะศึกษา ลักษณะโรงเรียนประจำ
ที่มีการศึกษาสูงขึ้นไปเท่าที่จะอยากจะศึกษาเนี่ย
ก็มีทางโรงเรียนราชประชานุเคราะห์
เข้ามาประสานในส่วนนี้ได้

ถ้าหากว่าเด็กเนี่ยไม่ต้องการเข้าเรียนในระบบ

ของขอนแก่นก็มีหน่วยงานพมก็มี
ศูนย์ฝึกอาชีพรัตนาภาขอนแก่นครับ

งานเสริมสวยอะไรเนี่ยแล้วแต่เขาสมัครใจ

สอบถามเรื่องของการใช้ชีวิต

เพราะว่าที่อยู่อาศัยนี้ถามถาม

แล้วก็จะมีการสร้างบ้านตรงจุดเดิม
หรือว่าไงครับ

ก็ปรากฏว่าที่ตรงนี้เนี่ย
เป็นที่เดิมของตายาย

ก็มีลุงก็พักอาศัยอยู่

ไปมาคือไปทำงานต่างจังหวัด

กลับมาทีครับ เพราะฉะนั้นทางธนาคารที่บอกว่าจะ

ในส่วนหลังนี้เนี่ยก็คงจะไม่

ก็เลยหาลือกันว่า

ในส่วนที่ถ้าหากว่าอยู่ในระหว่าง

มีคำถามต่อครับว่าสมมุติถ้าสร้างบ้านให้เด็กแล้ว

กันยังไงดีฮะ ใน

พอดีกรณีเด็กสองคนนี้ก็
อยู่ในความดูแลของชุมชน
อยู่นะครับอย่าง ผู้นำหมู่บ้านอ๋อครับ
ท่านผู้ใหญ่ บ้านท่านก็ให้ความสนใจอยู่ ค่ะ

แล้วก็สถานศึกษาในพื้นที่
ก็ดูแลให้ความสนใจอยู่นะครับ

ก็จะลงไปลงไปติดตามอยู่ตลอด

เรื่องของการอยู่อาศัยของน้อง

สถานศึกษาคือจะร่วมมือช่วยกันใช่ไหมคะ ใช่ครับ

ช่วยเหลือดูแลอยู่ครับ อีก

เรื่องของงานการที่เขาเคยทำอยู่
ต้องไปเก็บของไปหาปลาอย่างนี้ครับ

มีการมีรายได้ทางอื่นๆไหม ถ้าหากว่าสมมติว่าเขาถ้าเขาจะเรียนหนังสือเรียนหนังสือในพื้นที่ของเขานี่ก็เขาก็สามารถประกอบอาชีพของเขาตามปกติของเขาแหละครับ ก็ก็ดูแลการสัง
ก็ช่วยดูแลแต่ถ้าหากว่าอย่างกรณีที่ว่า

ก็ไปได้ เอาส่วนนี้ไปแหละครับเพราะเป็นโรงเรียนประจำครับ
ครับเด็กมีอะไรชดเชยไหมค่า

หรือว่าในฐานะของอะไรไหมครับ ครับ

เงินในเรื่องการเงินสงเคราะห

ดูแล รายละ สามพัน บาท

อย่างเงี้ยครับก็เป็นการเยียวยา
กันลักษณะนี้ครับ แล้วก็จะให้นักสัง อืม
คมสงเคราะห์ได้มาสอบรายละเอียดเคสว่าเราจะต้องสามารถที่จะดูแลช่วยเหลือกันอะไรยังไงได้มั่งนะครับเราก็จะต้องมาดูแลเป็นระยะระยะ นะครับ
ก็เห็นภาพของการช่วยเหลือหลายด้านจริงนะครับ
ขอบคุณด้วยนะครับคุณประนดจันสีพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดขอนแก่น
แล้วก็หน่วยงานต่างด้วยที่เข้าไปดูแลช่วยเหลือรวมทั้งชุมชนด้วยที่ดูแลน้องสองคน

ให้กำลังใจพี่น้องฝาแฝดสองคนนี้นะครับ
ใช่แล้วค่ะรอดูนะคะอีกประมาณเดือนครึ่งสองเดือน
เมื่อบ้านของน้องเสร็จแล้วจะมีชีวิตความเป็นอยู่อย่างไร
เดี๋ยวรถปลดทุกข์นำมาเสนอให้คุณผู้ชมได้ทราบกันนะคะ ครับ